คุณผู้ชมครับการจัดริ้วขบวนในพระบรมราชอิสริยยศ
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

ที่เป็นส่วนประกอบของขบวนพระบรมราช

ก็ยังมีส่วนประกอบอื่นที่สำคัญนะครับ
ทั้งเครื่องแต่งกายของกำลังพล
เชือกที่ใช้ในการฉุดชักราชรส
รวมทั้งความพร้อมเพลียงของกำลังพลนะครับ
ซึ่งแสดงออกถึงความเป็นไทยที่มีความสง่างาม
รวมทั้งยังเป็นความสง่างามตามโบราณราชประเพณีด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ครับ ชุดปักสตูแดงขลิบเหลืองสวมคู่กับหมวกกลีบลำดวนขลิบเหลืองเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับกำลังพลฉุดชักราชรถในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาท
เด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ร้านสมจิตได้รับมอบหมายจากสำนักพระราชวัง
ให้ตัดเย็บเครื่องแต่งกายตามแบบโบราณราชประเพณี
ในพระราชพิธีครั้งนี้
ชุดนี้มันก็เป็นชุดทหารโบราณนะนะ
เพราะว่าแต่ร่างแต่เดิมมาก็ใส่ชุดชุดนี้

คือตัดให้เข้ากับชุดร่างกายของทหารพลฉุดชักให้
ให้ได้ดีที่สุดเพื่อว่าเขาจะได้ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างสมบูรณ์
การตัดชุดครั้งนี้ ตัดชุดใหม่ทั้งกระบวนริ้วเลย

แล้วก็จะทำให้อย่างให้งามงามที่สุด

ที่ร้านสมจิตได้ใช้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่เคยตัดเย็บ
เครื่องแบบโบราณในพระราชพิธีต่าง
ให้สำนักพระราชวังมากว่า หกสิบ ปี
ส่วนภาระหน้าที่ครั้งนี้ใช้เวลานานกว่า สาม เดือน
เพื่อให้เครื่องแบบทุกชุดออกมางดงามตามแบบโบราณราชประเพณี
ขณะที่การทำเชือกสำหรับฉุดชักราชรถเป็นอีกส่วนงาน
ซึ่งสร้างความสมบูรณ์ให้กับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
กองทัพเรือได้รับมอบหมายให้จัดทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดสองชุด
คือชุดสำรองใช้ในการฝึกซ้อมของกำลังพล
และชุดจริงสำหรับราชรสและเกรินบันไดนาคในพระราชพิธี
โดยใช้เชือกเปอร์ลอนที่มีความเหนียวคงทนเป็นพิเศษ
รับแรงดึงได้หลายสิบตัน ทดแทนเชือกมะนิลาที่เคยใช้ในอดีต
ในการทำเชือกเนี่ยมันต้อง มีเงื่อนมีมีปม
มีการต่อเชือก
ซึ่งจากภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือการถัก ถักแทงเชือก
เพื่อให้เชือกสองปลายสองเส้นเข้ามาประสานกันอย่างแน่นหนา
ตรงนี้เมื่อไปใช้งานจริงแล้วมันต้องไม่หลุด
ซึ่ง พอพูดถึงการถักแทงเชือกก็ต้องเป็นทหารเรือแหละ
ซึ่งก็เป็นเทคนิคที่ใช้กันมาแต่ดั้งเดิมของชาวเรือเลย
การถักแทงเชือกเพื่อให้มีความแข็งแรง
เชือกที่ทำเป็นห่วงจะนำมาเชื่อมติดกับเชือกหลัก

จากนั้นนำผ้าโทเรสีแดงมาหุ้ม
แล้วสอยแบบพันลำด้วยฝีเข็มสม่ำเสมอเข้ากับทุกส่วน
เพื่อความสวยงามสมพระเกียรติตามโบราณราชประเพณี
และที่สำคัญคงทนแข็งแรงพร้อมใช้งานในพระราชพิธี
ในส่วนของกำลังพลประกอบในริ้วขบวนพระบรม
ราชอิสริยยศนับเป็นส่วนสำคัญของการสร้างความสง่างาม
ให้สมพระเกียรติในพระราชพิธี
ตามโบราณราชประเพณีนั้นเมื่อถึงวันพระราชพิธี
กำลังพลจะแต่งองค์ทรงเครื่องตามแบบโบราณและประจำตำแหน่ง
ที่ได้รับมอบหมาย ทั้งราชรถ พระราชยาน และเครื่องประกอบต่างๆ โดยกำลังพลจะเคลื่อนราชรถด้วยจังหวะ
และท่วงท่าทั้งเจ็ดประกอบเสียงกรับและบทเพลงพญาโศกลอยลม
ที่ฝึกซ้อมมาอย่างพร้อมเพลียงกันเพื่อถวายพระเกียรติยศอย่างสูงสุด
ตามโบราณราชประเพณี